เราก็ต้องรวมสถิติกันหน่อยนะครับ
ว่าช่วงเจ็ดวันอันตราย
นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน

ผู้ได้รับบาดเจ็บและมีอุบัติเหตุทางถนน

ที่ผ่านมาคือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน
ถือว่ารวมสี่วัน
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตยอดรวมสองร้อยสี่สิบแปด รายแล้วนะครับ
แต่ว่าขณะที่มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถของคอสชเขานะ

เรื่องของการจับผู้กระทำผิดยึดรถไว้เท่าไหร่แล้วนะครับ
ก็ดื่มไม่ขับจับยึดรถประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน
ผู้กระทำผิดที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาท

โดยรถจักรยานยนต์พบการกระทำผิด ห้าหมื่นสามพัน ครั้งนะครับ
แล้วก็ยึดรถไว้ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คัน
ใบขับขี่สำหรับผู้ขี่รถจักรยานยนต์ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง ใบ
และส่งผู้กระทำผิดดำเนินคดีอีก สามหมื่นสามพัน กว่าคน
อันนี้คือรถจักรยานยนต์นะครับ
รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลไม่แพ้กัน

พบการกระทำผิดกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง
ยึดรถยนต์ไปแล้วเก้าร้อยคัน
และดำเนินคดีกว่า หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คน

วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการ
ดื่มไม่ขับไว้แล้วถึง เจ็ดพัน คัน

ทั้งในส่วนรถจักรยานยนต์และรถโดยสารสาธารณะ
รวมถึงรถยนต์ส่วนบุคคลเป็นแสนนะฮะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องของการยึดรถจริงก็ไม่ได้อยากยึด

วัน เจ็ดพัน กว่าคันเอาไปจอดที่ไหนบ้างคะ
และจำเป็นต้องยึดทั้งใบขับขี่ยึดทั้งรถ
เพราะไม่อยากให้ท่านเอาไปใช้

เดี๋ยวกลัวท่านจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
มาดูเรื่องของเจ็ดวันอันตรายกันบ้างครับ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
ช่วงเทศกาลสงกรานหรือว่าสปฐ.

ประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนวันเดียวนะ

เกิดอุบัติเหตุหกร้อยสามครั้ง
ผู้เสียชีวิตห้าสิบเจ็ดศพ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บ หกร้อยยี่สิบหก ราย
มาดูยอดรวมอุบัติเหตุ สี่ วัน
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนกันบ้างนะครับ
ก็เกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ครั้งนะครับ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบแปด ศพ
และผู้ได้รับบาดเจ็บ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับ
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือดื่มแล้วขับ
รองลงมาคือขับรถเร็ว
ซึ่งรถจักรยานยนต์เป็นยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับ
ส่วนจังหวัดต่างที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด
ก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ใน เก้าสิบเก้า ครั้ง
จนมีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดด้วย
ที่นครราชศรีมาสิบเจ็ดราย
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่เหมือนกัน หนึ่งร้อยเก้า คน
จังหวัดที่ตายเป็นศูนย์ยังมีอยู่ แปด จังหวัดนะฮะ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมกันด้วยในมาตรการในการดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ
ส่วนจังหวัดที่มีคนตายเยอะเพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวละหนึ่ง
หรือเป็นเส้นทางผ่านเส้นทางท่องเที่ยว
นี่แหละปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เชียงใหม่คนไปเที่ยวเยอะนครราชศรีมาเป็นทางผ่าน
ใช่นะครับก็ต้องสำรวจตรวจสอบกันต่อไป

ปีที่แล้วเนี่ยสามร้อยเก้าสิบศพครับ